น้องที่มีแค่แพ้เหมือนแพ้ปลาหมึกแล้วเข้าไปแล้วหลังจากนั้นน้องก็คือไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลอีก

แล้วภาพต่างที่ออกมาในลักษณะของปากน้องที่มีลักษณะเหมือนเป็นแผลเหมือนลักษณะการเบิร์น
นั้นคือเกิดที่โรงพยาบาลครับไม่ได้เกิดที่บ้าน
มิจฉาชีพให้ทำแบบนี้ไม่หยุด

วันนี้คดีที่เราจะนำมาพูดคุยกัน
เป็นคดีที่มันจะซ้อนอยู่สองเรื่องนะคะที่น่าสนใจ
ที่สังคมอาจจะต้องช่วยกันระวังหลังจากนี้
ก็คือหนึ่งเรื่องของการรับบุตรบุญธรรม
แล้วก็สองก็คือเรื่องของการบริจาคช่วยเหลือกัน
เพราะว่าคดีนี้มีทั้งสองอย่างมาร่วมกันเลยนะคะ

โดยข้อกล่าวหามีข้อกล่าวหาห้าข้อกล่าวหาด้วยกัน
แล้วก็เป็นข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงมากนะคะ
ข้อกล่าวหาที่รุนแรงที่เกิดขึ้น

เปิดรับบริจาคให้กับลูก
ลูกคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ยนะคะ

เป็นเด็กผู้หญิงแต่ว่าเป็นลูกบุญธรรมของเธอนะคะ
ก็มีอาการ เจ็บป่วย
แล้วก็เป็นอาการเจ็บป่วยที่คุณแม่ก็อ้างว่านะคะ
คุณแม่บุญธรรมคนนี้นะคะก็อ้างว่า
ไม่เกิดกับใครเป็นหนึ่งในล้าน

แล้วก็มีการอัปเดตอาการป่วยของลูก

แล้วก็มีการรับบริจาคมีการขายของเพื่อนำไปช่วยลูกนะคะ
ทีนี้สุดท้ายแล้วน้องคนนี้เนี่ย
เสียชีวิตไปนะคะคุณผู้ชมเมื่อปลายปีที่แล้ว

คือมีลูกอีกคนนึงเนี่ยอายุน้อยกว่านะคะ
เด็กประมาณสองสามขวบเป็นเด็กผู้ชาย
ณตอนนี้ก็กำลังถูกตรวจสอบว่าเป็นแม่ลูกจริงหรือไม่
แต่ว่าถ้าเอาคำพูดของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าเป็นลูกของเธอเองเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
มีอาการคล้ายกับน้องก่อนหน้านี้ที่เสียชีวิต
คนที่ช่วยเหลือเธอติดตามเรื่องของเธอและลูก
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
อาการของโรคที่เป็นเนี่ยไหนบอกเป็นหนึ่งในล้านนะคะ

ทำไมลูกอีกคนนึงก็มาเป็น
สุดท้ายนอกเหนือจากคนที่ติดตามเธอแล้ว
คุณหมอที่รักษาเด็กตั้งแต่คนแรก
ก็รู้สึกผิดสังเกตอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะคะ
ดิฉันจะค่อยให้คนที่ทราบอย่างละเอียด

ทำไมคนที่ติดตามชีวิตของครอบครัวนี้

ท่านแรกเราจะคุยกับใช้ชื่อสมมุตินะคะ
คุยกับคุณออยก่อนนะคะคุณออยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณออยค่ะคุณออยติดตามชีวิตของแม่และลูก
สองคนนี้มาตั้งแต่ปีไหนแล้วคะ
ตั้งแต่เดือนกุมภาหกสองค่ะปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มเปิดมาที่ติดตามเพราะว่า

ถึงติดตามเพจของแม่คนนี้นะคะ

เขามาเป็นตัวแทนขายสินค้าในแบรนด์ของออยอะค่ะอ่า
แล้วทีนี้ทางไปซื้อกับทางตัวแทนรายใหญ่
ทีนี้ทางตัวแทนรายใหญ่ออยเนี่ยเขาเห็นข้อมูล
เขาก็ไปดูแล้วเขาก็เห็นเป็นความสงสาร
คือรับรู้มาสักพักแล้วว่าน้องยิ้มป่วย

คือชีวิตน้องส่วนมากอยู่แต่โรงพยาบาล
ก็เลยแคปแล้วก็ส่งมาให้ออยค่ะ
ว่าเนี่ยคุณออยคุณแม่ท่านนี้ลูกเขาป่วยนะ
เขาจะมาเอาสินค้าในแบรนด์ของแม่ออย
ให้ลูกเขาไลฟ์สดขายเพื่อที่จะเอาของเนี่ย
เอาเงินส่วนต่างมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลส่วนเกิน
ออยก็เลยได้เข้าไปติดตามที่เพจของที่เฟสของแม่ปุ๊ก
ก็เลยไปย้อนดูดูดูเออน้องป่วยจริงป่วยมาสักระยะ
แล้วตามที่คุณแม่อีกท่านหนึ่งเล่าให้ออยฟัง

น้องน่าสงสารนะคือตอนที่มาออยเข้าไปดูแล้วเนี่ยคือเดือนกุมภา
แกมาเอาของกับของออยเนี่ยไปขาย
คือตอนนั้นน้องเป็นเยอะแล้วคือหน้าบวมแล้ว
คือแพ้ยาที่ให้ไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้คุณออยค่ะถ้าสมมุติเท่าที่คุณออยจำได้นะคะ

คุณแม่เขาเริ่มพูดถึงอาการของลูกผู้หญิงคนนี้มานาน
ก่อนก่อนเดือนกุมภาปีที่แล้วที่คุณออยตามหรือยังคะ
ก่อนแล้วค่ะมาเป็นเป็นปีแล้วนะคะ
แต่ก็คือเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลแบบเนี้ย
ก็คือมีอ้วกอ้วกเป็นเลือดบ้างค่ะ
แล้วก็มีถ่ายบ้างแล้วก็น้องอ่อนเพลียไม่มีแรง
สาเหตุหลักเนี่ยที่ถามเขาเนี่ยส่วนมากเขาจะตอบมาบอกว่า
น้องเนี่ยเหมือนแพ้แพ้หลายอย่างมากจากผลการตรวจ
แพ้อะไรนะแพ้แป้งสาลีแพ้อะไรอย่างนี้ค่ะเยอะ
แล้วก็เหมือนบอกว่าถ้าได้ออกจากโรงพยาบาลทีคือคุณหมอเนี่ย
จะไม่ให้ออกไปในที่ที่คนเยอะไม่ให้ไปแหล่งชุมชน
แต่ก็คือขัดกันแล้วก็เห็นพอช่วงออกจากโรงพยาบาลช่วงหนึ่งไป
เห็นเหมือนมีไปวัดไปทำบุญไปให้อาหารปลาไปสวนสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้กล้าที่จะทักท้วงหรืออะไรไป
ที่น้องป่วยหนักจนกระทั่งน้องเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณออยไม่เห็นความผิดสังเกตใดเลยของครอบครัวนี้
หรือว่าแม่ลูกทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ช่วงที่น้องยิ้มป่วยเนี่ยคือไม่มีความผิดสังเกตอะไรเลย
ก็คือน้องอาจจะเป็นโรคตามที่คุณแม่ปุ๊กเนี่ยแจ้งมา

เราก็คือได้ติดตามอาการเพื่อที่จะแบบเออเป็นตัวอย่างนะ
ว่าเออเนี่ยโรคนี้มันเป็นอะไรยังไงแบบไหนแล้วรักษายังไง
เพราะว่าลูกออยเนี่ยก็ค่อนข้างแบบอายุไล่เรียกกันกับน้องยิ้มตอนนั้น

คุณออย ค่ะเชิญเชิญคุณออยต่อค่ะเชิญต่อค่ะ แล้วก็
พอเสร็จแล้วช่วงที่น้องยิ้มตอนที่ก่อนน้องจะเสียเนี่ย
วันที่เสียเลยที่มีเล่านิทานมีอะไรให้ฟัง

เราก็แบบเออเรียกกันแทบจะมาดูหลายคนในบ้าน
จนวันที่พอถึงวันงานศพออยก็ปวดท้องเข้าโรงพยาบาล

คือตอนนั้นขอ location ขออะไรแม่ปุ๊กเรียบร้อยแล้วว่าจัดงานที่ไหนคือออยจะไป พอไปไม่ได้อะก็เลยได้แค่โอนไปช่วยบริจาคไปช่วยงาน ค่ะ พอที่มาเอะใจเนี่ยคือมาเอะใจตอนน้องอิ่มบุญ คือ ค่ะ อืมอืมทีนี้
ขอถามนิดเดียวขอถามนิดเดียวคือมันคาบเกี่ยวกันนะคะ
ตอนจังหวะที่น้องอมยิ้มเนี่ยตอนที่ลูกคนโตเริ่มป่วยค่อนข้างหนัก

น้องคนที่สองเนี่ยนะคะอิ่มบุญเนี่ยยังไม่ได้มีอาการอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยเป็นเด็กที่แข็งแรงเด็กจ้ำม่ำจ้ำม่ำน่ารักคนหนึ่ง
ปกติเวลาที่เขาไปเยี่ยมพี่เขาที่โรงพยาบาล
หรือว่าวีดีโอทั่วไปคลิปทั่วไปเนี่ยที่ดู
ก็คืออิ่มบุญก็แข็งแรงเป็นเด็กกินเก่งล่าเริง
ไม่ได้มีอาการอะไรเลยค่ะ
ทีนี้ค่ะถ้าสมมุติเราเอาตอนอมยิ้มก่อนค่ะ

ที่ตอนที่ก่อนที่น้องจะหมดลมเนี่ยนะคะ
น้องยิ้มเนี่ยคือคุณแม่เขารู้ไหมว่าลูกเขาใกล้จะไปแล้ว
คุณแม่เขารู้ไหมว่าตอนที่เขาร่ำลาลูกน่ะ

ใช่รู้ค่ะก็คือตอนนั้นเหมือนน้องไม่ไหวแล้ว

ก็คือตอนที่เขานั่งเล่านิทานให้ฟังคือตอนนั้นนะคะ

มาส่งนางฟ้าไปสวรรค์กัน อืม เอ่อจัง
จังหวะตอนตอนนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นการถ่ายวีดีโอเอาไว้
หรือว่าเป็นการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คคะ
มีไลฟ์ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนจะมีที่เป็นคลิปไว้ต่างหากอืมตอนที่
ตอนที่คุณออยได้ดูเนี่ยนะคะคือตอนนั้นเป็นไลฟ์หรือว่าเป็นวีดีโอที่อัดเอาไว้คะ

แล้วโทษนะคะก็คือตอนนั้นก็คือแล้วแหมดิฉันก็ใช้คำลำบาก
คือตอนที่เด็กหมดลมไปคือเราก็เห็นไปพร้อมกันกับตัวแม่เขานั่นเหรอคะ
ใช่ใช่เขาก็อยู่ในอ้อมกอดแม่เขาอะค่ะ
ก็หมดหมดไป สงบ
ทีนี้ ถ้าสมมุติเรานับตั้งแต่น้อง น้องยิ้มเสียชีวิตไปเนี่ย
เว้นระยะไปสักนานแค่ไหนถึงเห็นว่าอิ่มบุญเริ่มเริ่มมีอาการเหมือนพี่เขาคะ

คือปุ๊บปั๊บแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลย
หลังจากน้องยิ้มเสียเดือนสิงหาเดือนกัญญาเนี่ยน้องอิ่มเข้าโรงพยาบาล
แล้วคือวันที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยคืออาการหนักแล้ว
คือน้องมีแผลที่ปากปากเบิร์นแล้วก็ออยก็ส่งไปถาม

พอหลังจากคุยกับออยเสร็จเมื่อสักแป๊บนึง
แกก็โพสต์เฟซบุ๊คที่เล่าอาการ
แล้วทีนี้ก็มีคุยกันอีกรอบนึงคือน้องอยู่ไอซียูแล้ว
ก็เลยแบบได้ถามอาการว่าเริ่มต้นมันเป็นยังไงมายังไง

คือมีอ้วกออกมาเป็นเลือดนะ
ค่ะ แล้วทีนี้สุดท้ายแล้วคุณออยไปจับสังเกตว่ามันมันไม่ปกติได้เนี่ย

คือช่วงเรื่องแม่ลูกอะไรเนี่ยคือยังไม่ได้ไปจับสังเกตอะไรเลย
มันมีมาช่วงหลังที่แม่ปุ๊กเขามาขายหน้ากากอนามัยค่ะ
คือตอนนั้นออยก็ยังคุยกับเขาเพราะว่าบริษัทออยเนี่ยออกตัวเจลแอลกอฮอล์มา

ซึ่งทางแม่ปุ๊กเองเนี่ยติดต่ออยากมาซื้อที่ออย

แล้วออยก็เลยบอกแม่ปุ๊กว่าเออแม่ปุ๊กลองไปหาดูที่อื่นนะ
ถ้าแม่ปุ๊กได้ราคาที่มันดีกว่าของออยเนี่ย
ปุ๊กไปเอาเลยนะเพราะว่าเขาจะใช้เงินเพื่อรักษาลูกเขา
มันก็ต้องขายเอากำไรที่มีส่วนต่างใช่ไหมคะ
แล้วอย่างออยเนี่ยออยขายเอากำไรแค่ยี่สิบ ยี่สิบเก้า สี่สิบบาทอย่างเงี้ย

หาที่ไหนไม่ได้แล้วจริงๆอะกลับมาเอานะเดี๋ยวออยจะหาให้เดี๋ยวออยจะขอคิวให้ ค่ะก็พอช่วงหน้ากากอนามัยมันก็เริ่มมีแบบคนออกมา
สต์เรื่องที่ว่าแม่ปุ๊กโกงซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือออยออยก็ไม่ได้ไม่ได้ปักใจเชื่อคิดแค่ว่าแม่ปุ๊กเนี่ยอาจจะไม่มีของจริงเออสั่งของมาแล้วของไม่ได้
ก็คือเอ้าทำไมแม่ปุ๊กไม่โอนเงินคืนเขาไปค่ะแต่อย่างของ

จะบอกแม่ปุ๊กว่าอย่างกล้วยเนี่ย

ยังต้องมาส่งของยังต้องทำหลายอย่าง
เราก็ยิ่งสงสารเห็นใจเขาไปใหญ่
ที่แบบมาเริ่มระแคะระคายทีหลัง
ก็เรื่องที่มีคุณแม่มาโพสต์เรื่องวางยาลูก
คุณออยค่ะขอถามแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยกับคุณแนนอีกสายหนึ่งนะคะ

ตกลงแม่ปุ๊กเนี่ยเขาเป็นเพศรัชกรไหม
คือเคยคุยกับเขาขนาดที่ว่าเขาเรียนจบอะไรมา

เขาเป็นเพศรัชกรจริงหรือเปล่าคะ

แต่รู้อย่างเดียวคือแกเป็นคนมีความรู้
มีความสามารถด้านการพวกใช้ภาษา

จากที่อ่านเวลาที่เขาบรรยายเรื่องอาการของลูกเขา

ค่อนข้างจะเห็นศัพท์ที่เขาใช้ว่าเออ

ไม่เคยถามว่าเรียนอะไรมาจบอะไรมา
แต่ก็คือเห็นว่าคือเขาขายของออนไลน์
แล้วอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณออย
แม่เด็กจริงแม่ของน้องยิ้มจริงเนี่ยนะคะ
คือได้คือเป็นที่รู้จักในเพจ
หรือว่าแม่ปุ๊กเขาเคยพูดถึงไหม

ก็โอนชื่อเอมอัชนาวัฒนกูลมาโดยตลอด

ใช้ชื่อว่ายิ้มวัฒนกูล

ชื่อเอ็มอัธนา

ใช่ค่ะก็มารู้ตอนที่
ที่คดีโกงแมสแล้วตำรวจเขาเรียก
เจ้าของบัญชีเนี่ยเอ็มอัธนาเข้าไป
ถึงรู้ว่ามีเอมอัชนาอีกคน

ค่ะคุณออยก็คือเท่ากับว่า

ไม่แน่ใจแต่ว่าในแง่ของสับแสงเวลา
พูดจาสื่อสารเรื่องอาการป่วยของลูก

แล้วก็ขอคำถามสุดท้ายคือเป็น
ที่รู้กันอย่างชัดเจนว่าเด็กสองคนนี้

คนเล็กเป็นลูกของเธอเองอันนี้เป็นที่รับรู้กัน

คุณออยค่ะเดี๋ยวขอบคุณคุณออยก่อนเดี๋ยวคุยกับคุณแนน
ต่ออีกหนึ่งสายสำหรับข้อมูลอีกหนึ่งชุดนะคะ

สวัสดีค่ะ
คุณแนนอยู่ในสายกับเรานะคะคุณแนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณแนนค่ะ

คุณแนนเนี่ยติดตามครอบครัวนี้มาตั้งแต่

ตั้งแต่ช่วง

ต้นต้นปีที่แล้วอะค่ะอ่า
แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นคุณแม่
ที่ลูกป่วยด้วยอาการที่

ทีนี้ความความ
ใกล้ชิดสนิทสนมกันของคุณแนน

เราจะมีการติดตามเขา

แล้วก็มีการโทรคุยกันค่ะ

ทุกคนก็รู้ว่าลูกคนโต

เป็นลูกของเธอจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ

หรือว่ารับมาจากไหน

เขาจะพูดเสมอว่าลูกเขาลูกเขา อ่าแล้ว

เรื่องเป็นเพศรัชกรเนี่ยใช่ไม่ใช่คะ
คุณแนน อันนี้ไม่ทราบมาก่อนเลย
ทุกคนสงสัยหรือว่าเอกใจยังไงบ้างไหมคะ

ค่ะเพราะว่านามสกุลเดียวกับน้องหญิง อืมอืม

อาชนากับชื่อแม่ปุ๊กเนี่ย

ก็คือไม่ได้ไปที่สงสัยเพราะว่านามสกุลเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ในในมุมของคุณแนนค่ะคุณแนนเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ ใช่ค่ะ

ตั้งแต่ตอนไหนคุณแนนเล่าได้เลยค่ะ
เอกใจตั้งแต่ว่ามีคนจากที่โพสต์ในเฟซ
แล้วก็มีคนข้างบ้านเขาทักมาค่ะ

เราก็เอกใจแต่เราก็ยังไม่ไม่คิดว่าเขาจะ
เขาจากที่เขาโพสต์อะค่ะ
เวลาคลิปเวลาเนี่ยเขารักลูกมาก

แล้วคนข้างบ้านเล่าละเอียดแค่ไหนคะคุณแนน
เขาก็เล่าแบบประมาณว่าเหมือนจะเจอสารนะ
มีการมาปรึกษาฉันแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้รู้ถึงว่ามีตำรวจมาที่บ้านบ่อย

ก็คือเรื่องประมาณช่อกงแบบนี้ใช่ไหมคะ

ที่บ้านเป็นยังไงพื้นฐานแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้เล่าค่ะแต่เขาแค่พูดว่าน้องอิ่มอะ
เขาเป็นเด็กแข็งแรงอืมไม่น่าจะมาป่วยหนักขนาดนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็เลยมาบอกว่าเหมือนเจอสารนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เอ่อคุณแนนได้นับนับตั้งแต่ที่เริ่มมีคนสงสัยมีคนโพสต์
ทำให้คนแบบเริ่มจับสังเกตอาจจะเรียกว่าจับผิดก็ได้เนี่ยนะคะ
คือได้คุยกับแม่ปุ๊กเขาส่วนตัวไหมคะว่าตกลงมันเรื่องมันเป็นมายังไง
มันมีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยได้คุยกันส่วนตัวบ้างไหมคะ
อันนี้ไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ข้อจริงเท็จหรือเปล่า
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุกับลูกคนแรกนะคะที่เสียชีวิตไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยแล้วมาลอยต่อที่น้องอิ่มเนี่ยลูกคนที่สองเนี่ยนะคะเริ่มป่วยเนี่ย
ตอนนั้นตัวคุณแนนสงสัยหรือเอกใจหรือว่าได้ตรวจสอบอะไรเองไหมคะ
มีการโทรถามเหมือนกันว่าน้องเป็นอะไร
แจ้งว่าแพ้อาหารทะเลก็ยังถามว่าแพ้อะไร

ยังถามว่าอ้าวแล้วปกติไม่ได้ให้กินเหรอ
เขาบอกว่ากินแต่หมอบอกว่าน่าจะแพ้สารที่แค่ไปปลาหมึก
เขาแจ้งอย่างนี้แต่ตอนนั้นที่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะแต่พอเขากลับ
มาถึงกรุงเทพ
ที่เขาโพสต์นะสักประมาณสองชั่วโมง
บอกว่าหมดช็อกน็อกหมดสติอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่เห็นออกจากโรงพยาบาลอีกเลย อืม
ซึ่งตอนนั้นส่วนตัวคุณแนน มันมันแปลกใจไหมคะ
คือตอนแรกก็เอกใจแต่คิดว่าเออเด็กคงน่าจะแพ้อาหารทั่วไปหรือเปล่า
ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้ค่ะ
ความเข้าใจของคนที่ตามเพจนี้ตั้งแต่ตอนที่แม่ปุ๊กเขารักษาน้องคนแรกเนี่ยนะคะ

คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าเด็กสองคนนี้เป็นโรคเดียวกันมีอาการเหมือนกันไหมคะ
ใช่หรือทำไมก็ยังคิดว่าทำไมอิ่มถึงเป็นเหมือนยิ้ม
เป็นพันธุกรรมหรือเปล่าหรือแพ้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเรื่องวางยาค่ะ
แต่แค่มาเอกใจตรงที่ว่าทำไมเห็นรูปที่ว่าเขาถ่ายลงเฟสนะคะ
ว่าอิ่มทำไมปากเปื่อยลิ้นลอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าสมมุติเราเราติดตามอย่างคนที่อ่านเพจมาตลอดเนี่ยนะคะ
เรารู้สึกว่าแม่ปุ๊กเขา พยายามจะ พยายามจะให้เห็นความเคลื่อนไหวของลูก

คือมีการตั้งข้อสังเกตเมื่อเป็นข่าวแล้วนะคะ
เมื่อเป็นข่าวแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงมีเวลาที่จะสามารถลงข่าวลูก
ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ต่อเนื่องได้ขนาดนี้
คนตามเพจรู้สึกว่ามัน มันผิดสังเกตของแม่ที่ต้องดูแลลูกซึ่งป่วยหนักไหมคะ
ก็เอกใจเหมือนกันนะคะว่าเวลาป่วยเนี่ยอย่างเช่นเวลาอย่างน้อง
ตั้งแต่น้องยิ้มอ้วกเป็นเลือด แล้วก็ตอนที่ไลฟ์สดตอนวันที่สิบสองสิงหาที่เสียชีวิตอะค่ะ คือจะไลฟ์สดตลอดเหมือนกัน
แต่ตอนน้องอิ่มเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นลูกเพราะว่าเขาแจ้งว่าหมอไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้อัดวีดีโอ
เขาแจ้งอย่างนี้ กับน้องยิ้มน้องยิ้มเนี่ยจับวิดีโอตลอดถ่ายวิดีโอตลอด ตอน
ตอนที่คุณแม่เขาไลฟ์ตอนที่เด็กกำลังจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มีมีใครเตือนคุณแม่ไหมว่าอย่าเลยไม่ดีหรอกอย่างนี้ค่ะ

คือที่ถามนี้ไม่ใช่อะไรค่ะคือกำลังสมมุติถ้าถ้าเราไม่ใช่คนที่รู้จักครอบครัวนี้โดยตรงเนี่ยนะคะ
ตามเพจเนี่ยการที่คุณแม่คนหนึ่งลูกป่วยหนักทำมาหากินขันแข็งอันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าการที่มีข่าวลูกมีความเคลื่อนไหวของลูกในแต่ละขั้นค่อนข้างละเอียด
มันมันอาจจะถูกตั้งข้อสังเกตได้กับสอง
คือการที่คุณแม่จะไลฟ์ในช่วงจังหวะที่ลูกหมดลม
เรียนไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมสำหรับคนที่ตามเพจว่า
นี่เป็นบุคลิกของครอบครัวนี้เป็นบุคลิกของคุณแม่อย่างนี้ค่ะคุณแนน
คือตอนนั้นก็ได้แต่ไม่ทันคิดอย่างนั้นเหมือนกันคิดแต่แค่ว่าเออสงสารน้อง
ใช่ดูแบบว่าแบบไปจริงเหรอแบบเออน้องหมดทุกข์แล้วเนอะ
น้องไม่ทรมานแล้วอะไรแค่นั้นเองนะตอนนั้นนะคะ ค่ะ
จนถึงตอนนี้คุณแนนค่ะสุดท้ายคนที่ตามเพจนี้มาด้วยกัน
หลังจากที่มีมีการตั้งข้อกล่าวหาตำรวจไปจับที่บ้านแล้วเนี่ย
คนในเพจเนี่ยคิดกันว่าก็คงจะเป็นตามข้อกล่าวหา
หรือว่ายังมีแบ่งใจว่าเอ๊ะเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ
ส่วนใหญ่ที่ทักมาถามเนี่ยเขาทักมาถามเลยว่าวางยา
แต่คนส่วนใหญ่ก็มั่นใจว่าวางยา อ๋อ ที่ที่มั่นใจเพราะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะดูจากหลายๆสาเหตุที่ว่าทำไมป่วยเหมือนกันทำไม พอดีขึ้น
กลับมาถึงบ้านก็ซุดอีกก่อนออกจากโรงพยาบาลดีขึ้น
กำลังจะออกจากโรงพยาบาลก็ซุดอีก
ใช่ก็เลยมานั่งประมวลผลกันว่าน่าจะจริง

จนจับสังเกตได้หรือว่าก็เป็นปกติของคุณแม่คนหนึ่ง
ที่ต้องรักษาลูกที่ป่วยหนักคะ
ถ้าบริจาคเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะไม่บ่อย
แต่เขาจะมาเน้นว่าเขาขายของ
ช่วยซื้อหน่อยเพื่อจะหาเงินรักษาน้อง

แค่ว่าตอนนั้นที่ว่าจะต้องส่งแล็บไปนอกอะค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติคนที่ตามเพจก็อาจจะไม่ได้ถึงกับเอกใจในระหว่างที่รักษาน้องยิ้มใช่ไหมคะ
แต่ว่าอาจจะมาเอกใจตอนที่ลูกคนที่สองอาการเป็นเหมือนกันเลยแล้วก็ถัดกันมา
หลังจากที่คนแรกเสียชีวิตไม่นานแบบนี้ใช่ไหมคะ

คุณแนนค่ะเดี๋ยวขอบคุณก่อนเดี๋ยวจะได้คุยกับคุณหมอนะคะได้
จะได้ได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะขอบคุณคุณแนนนะคะ

คุณผู้ชมพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมากับผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ สแน็คแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่ว
ริกเกลือ และรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ลองเลย ดื่มไวตามิ้ลค์เติมโปรตีน อิ่มสบายท้อง
คุณผู้ชมคะคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์พระหัตถ์ต่ออุดมนะคะ
ภูมิในการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ยังไงเนี่ยสารพิษที่เข้าร่างกายมาจากการมาจากการกินแน่ถูกไหมคะ
แล้วก็ดูของน้องอิ่มบุญนะครับก็ได้ สรุปร่วมกันนะครับว่าน่าจะเป็นสารที่เข้าไปทาง ปากเนี่ยนะครับ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของสารทั้งสองตัวนี้เนี่ยณตอนนี้สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวเดียวกันเลยไหมคะ
ผอ ครับจากดูอาการนี้เป็นอาการที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คงจะต้อง ดูจากอาการเป็นหลักตอนนี้นะครับ
ยังไม่ได้ พิสูจน์หรือว่ายืนยันว่าเป็นสารตัวใดครับ
ค่ะทีนี้เราคือโดยพื้นฐานนะคะว่าถ้าสมมุติเด็กหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แพ้อาหารทะเล
กับเด็กหรือใครก็แล้วแต่ที่ได้รับสารพิษลักษณะที่อาจจะเป็นข่าวอยู่เนี่ยค่ะ
อาการมันเป็นอาการกลุ่มเดียวกันแล้วก็เหมือนกันเลยไหมคะคุณหมอ
ครับอาการคงในเบื้องต้นอาจจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าในส่วนของการอาการแพ้เนี่ย
ก็จะมีทั้งในส่วนของการที่เกิดเฉพาะที่นะครับเช่นบริเวณริมฝีปากนะครับในลำคอ
หรือแม้กระทั่งเข้าไปในบริเวณหลอดอาหารและกระเพาะอาหารได้นะครับ ค่ะ
ว่าถ้าเป็นของอาการแพ้เนี่ยถ้าเราหยุดสารที่เรารู้หรือว่าทราบว่าเกิดอาการแพ้นั้นเนี่ย
ก็ไม่น่าจะมีอาการเกิดขึ้นซ้ำได้ครับ
ซึ่งจริงก็เหมือนกับการแพ้อาหารทะเลไหมคะ
คือถ้าสมมุติมีอาการแพ้ไปรักษาแล้วไม่กินอีกก็คือไม่เป็นแบบนี้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับน่าจะเป็นแบบนั้นครับ
ทีนี้ในลักษณะการทำงานของคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะ
คือข้อสังเกตที่ทำให้รู้สึกสงสัยคุณแม่ว่า
คุณแม่เกี่ยวข้องกับการกระทำต่อตัวเด็กไหมที่เป็นอาการแบบนี้ทั้งสองคนเนี่ย
คุณหมอที่โรงพยาบาลสังเกตอะไรบ้างคะ
ครับก็จากการพูดคุยกันเนี่ยในสหสาขาวิชาชีพเนี่ย
ตอนนั้นที่เริ่มสังเกตนะครับก็คือว่า เมื่อเด็กออกมาจากในสภาพแวดล้อมที่จำกัด
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูแลเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลได้ครบหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นของอาหารการกินนะครับการให้น้ำเกลือหรือแม้กระทั่งอาหารอะไรต่าง
ต่างเนี่ยปรากฏว่าน้องเนี่ยก็อาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
แต่ว่าเมื่อมาอยู่ที่ห้องที่เป็นห้องที่คุณแม่เข้ามาดูแลได้
ให้อาหารหรืออะไรต่างเนี่ยผ่านตัวเด็กได้โดยตรงอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
มัญหรือห้องพิเศษซึ่งแยกนะครับซึ่งสามารถที่จะนำอาหารหรือว่า สิ่งซึ่งต้องการนะครับสามารถมาทานได้
คุณหมอคะตามตามปกติแล้วเนี่ยนะคะสมมุติถ้า รักษาหายไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าเป็นสารพิษ

ครับส่วนใหญ่แล้วถ้าทราบว่าแพ้อะไรนะครับ
แล้วก็มาถึงแพทย์เนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการแพ้รุนแรง
ส่วนใหญ่เราจะเจอในกรณีที่รุนแรงในกรณีที่มีเรื่องของหลอดลมตีบนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดหัวใจหยุดเต้นเนี่ยถ้าถึงในโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะสามารถใส่ท่อช่วยหายใจนะครับหรือว่าดูแลด้วยยา
ก็สามารถจะกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วนะครับคำว่าอย่างรวดเร็วคือภายในวันหนึ่ง
หรือว่าสองวันก็ถ้าไม่ได้รับการแพ้หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดการแพ้เพิ่มเติม
ก็จะสามารถที่จะกลับบ้านหรือว่าอยู่ดูแลในโรงพยาบาลต่ออีกไม่นานครับ
คุณหมอคะคุณแม่เด็กเนี่ยเคยมีประวัติรักษาตัวไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้ว
แต่ที่โรงพยาบาลนี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่ตรวจในจากประวัติเนี่ยยังไม่ไม่พบนะครับ ก็มีแต่ประวัติของ พี่สาวของน้องอิมบุญนะครับ
คือน้องอมยิ้มแล้วก็ตัวน้องอิ่มบุญเองครับ ค่ะแล้ว
แล้วเท่าที่คุณหมอทราบนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วเนี่ย
มีที่อื่นที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องว่าคุณแม่มีประวัติการรักษาไหมคะ
ตรงนี้ไม่ไม่ทราบเลยครับประวัติของคุณแม่ครับค่ะ
ทีนี้ในในส่วนของ ค่ารักษาพยาบาลค่ะผอค่ารักษาพยาบาลเด็กสองคนนี้
เอาลูกคนแรกก่อนก็ได้ที่เกิดเหตุจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
ค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยเท่าไหร่คะ
ที่เป็นการนอนประมาณทั้งหมดเจ็ดชั้นครับ
ค่ารักษาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน
ของน้องอมยิ้มเนี่ยนะครับ
มีสิทธิ์ของสปสชหรือว่า
เรียกง่ายสมัยก่อนคือสิบสามสิบบาทนะครับ
อยู่นะครับก็สามารถที่จะ

เป็นเงินที่คุณแม่เขาต้องหามาจ่ายทางโรงพยาบาลถูกไหมคะ
ครับจริงในส่วนนี้มันมีอยู่สองกองทุน
แล้วก็มีส่วนของสังคมสงเคราะห์
ก็จะสามารถ ดูแลจากสองกองทุนนี้ได้
แต่เท่าที่ไปดูในประวัติคุณแม่ไม่ได้ร้องขอ
จะใช้ทั้งสองกองทุนครับ
ซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยใครที่เข้าโรงพยาบาลนี้เนี่ย
คือผู้ปกครองจะต้องทราบว่าเด็กเนี่ย
มีสองกองทุนนี้เพื่อช่วยเหลืออยู่ของโรงพยาบาลถูกไหมคะ ซึ่งคุณ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็น

ใช่ไหมคะผอ ครับคือถ้ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยจะจะทราบแน่นอนครับเพราะว่าในโรงพยาบาลจะหรือไม่ใช่เฉพาะในผู้ป่วยเด็กนะครับในผู้ป่วยทุกท่านก็จะมีทั้ง กอง สำหรับผู้ ป่วยแล้วก็เรื่องของกองทุนที่เป็นสังคมสงเคราะห์อยู่ครับ ค่ะ อ่า
ค่ะทีนี้ค่ะผอค่ะเดี๋ยวขอบพระคุณผอก่อนค่ะ
เพราะเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งมุมทางด้านกฎหมายสำหรับคดีนี้นะคะ

ครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคะพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข้อหานักทั้งหมดห้าข้อหากับอาจารย์ปรเมฆค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าย่อลงมานะคะห้าข้อกล่าวหาที่แม่เด็กโดนเนี่ยนะคะ
ก็คือรับเลี้ยงเด็กไว้แสวงหาผลประโยชน์นะคะ

โดยไตรตรองไว้ก่อนทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น

เราอยู่ในสายกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการ

ว่าตกลงห้าข้อหานี้คือพอแล้วครอบคลุมแล้วสำหรับคดีนี้
หรือว่าแม่เด็กคนนี้อาจจะโดนมากกว่านี้คะ

เพราะอันนี้เป็นเป็นเฉพาะของเฉพาะของคนที่สองใช่ไหม
ของน้องคนที่สองนั้นข้อหาพยายามฆ่า

เดี๋ยวคือไม่เหมือนกันเหรอคะอาจารย์
คือการที่เด็กเสียชีวิตกับเด็กป่วยนี่จะได้ข้อหาไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ตอนนี้น้องคนที่สองเสียหรือยังเสียแล้ว
ยังค่ะยังค่ะเป็นลูกคนแรกลูกคนโตที่เสียค่ะ
ลูกคนโตเสียลูกคนโตที่เสียเนี่ยตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาเลยนะ

จึงเห็นว่ามีข้อหาพยายามฆ่า
ที่ผมนั่งดูเนี่ยมันน่าจะเป็นข้อหาสำหรับคนที่ยังไม่เสียชีวิต
ส่วนคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมันก็คงกลายเป็นข้อหาฆ่า
เพราะเขาตั้งข้อหารับไว้เหมือนค้ามนุษย์ละหนึ่ง
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองนะครับแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นจนถึงเหตุแก่ความตาย
ไอ้สองข้อหานี้ข้อหาทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุถึงแก่ความตาย
กับพยายามฆ่าเนี่ยมันมันมันยังสับสนกันอยู่นิด
ว่าจะเอาข้อหาไหนแน่เพราะว่ามันเป็นเรื่องกันกัน
นะครับ หรืออาจจะยาวเหมือนคนที่หนึ่งแล้วในข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองนะครับ
ทีนี้จากข้อที่จริงเนี่ยฟังได้ชัดแล้วล่ะว่า
เด็กสองคนนี้ไม่น่าจะใช่ลูกของแม่ปุ๊กเขา

แล้วมากระทำอย่างนี้ในการโชว์ทางหน้าจอก็ดี
ทำไลฟ์สดไลฟ์เฟซถ่ายรูปอะไรเนี่ย
มันผิดปกติวิสัยคนเป็นแม่
นะครับแต่ต้องชมว่าตำรวจก็คงพยายามจะต้องดู
อันนี้ค่อนข้างชัดแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีข้อหาอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีหลายคดีเหลือเกินที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเรื่องอะไรนะที่ติดตามอยู่
มีเรื่องขายเครื่องวัดอุณหภูมิมีอีกต้องแยกกันทีละตอนทีละตอนนะ
ข้อหานี้มันเป็นข้อหาเฉพาะตัวเช่นการหลอกลวงน้องป่วยครั้งหนึ่ง
แล้วขอบริจาคครั้งนี้มันก็เรื่องหนึ่งนะ
พอป่วยอีกครั้งขออีกครั้งมันก็หลายกรรม
มันหลายกรรม การกระทำความผิดหลายกรรมต่างกัน
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติอันนี้เป็นกลุ่มข้อหาของลูกคนที่สอง
ลูกคนแรกเนี่ยคือจะเป็นชุดเดียวกันแล้วบวกข้อหาไปอีกหรือว่าจะประมาณกันคะ
แล้วก็จะมีบางข้อหาเอาออกบางข้อหา
คือถ้าชุดที่สองบวกถ้าชุดที่สองเสร็จแล้ว
ชุดที่หนึ่งก็ต้องกลับไปปัญหาก็คือมันเป็นปัญหาการดำเนินคดีอย่างนี้
น้องคนแรกที่เสียชีวิตเนี่ยเสียเพราะอะไร
มีการชนะสูตรพลิกศพชัดเจนหรือไม่อันนั้นคือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
แต่ผมว่าถ้าตั้งข้อหาแค่เฉพาะคนที่สองเนี่ยก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วนะ
อาจารย์ข้อหาที่ที่แรงเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเราเทียบกันระหว่างเด็กสองคนนี้เนี่ย
ข้อหาที่แรงที่สุดจะต้องไปอยู่เด็กที่เสียชีวิตถูกไหมคะ
ใช่ครับ การทำให้คนเสียชีวิตเนี่ยโดน
อย่างตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยมันก็ประหารชีวิตโทษสูงสุด
ถ้าเป็นทำร้ายไม่ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ ยี่สิบ ปี สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ
คือถ้าทำร้ายหมายความว่าไม่มีเจตนาฆ่าแต่ดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันต้องเล็งเห็นผลแล้วนะ
โดยเฉพาะคนแรกตายโดยอ้างว่าเป็นโรคแบบนี้
แล้วคนที่สองก็บอกว่าเป็นโรคแบบนี้อีก
และที่สำคัญคือเด็กสองคนเนี่ย
เราจะเห็นชัดว่าคนละพ่อคนละแม่นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของพันธุกรรม
ไม่ได้เป็นเรื่องที่ติดพร้อมกัน
มันจะต้องผมเชื่อว่าน่าจะมีการทำอะไรให้เกิดเหตุขึ้นนะครับ
แล้วทีนี้ พอครั้งที่สองเกิดขึ้นมันก็โยงไปถึงครั้งที่หนึ่ง
แต่ว่าอย่างว่าในครั้งที่หนึ่งเราไม่เราไม่แน่ใจว่าจะชนะสูตรพลิกศพกันขนาดไหน
ค่ะ อาจารย์ขอคำถามสุดท้ายค่ะ
คือเท่ากับว่าสมมุตินะคะว่าถ้าข้อที่จริงเป็นไปตามนี้ทั้งหมดนะคะ
แล้ว ข้อกล่าวหาที่รุนแรงที่สุดที่จะครอบทำให้ทั้งเด็กทั้งสองคนอยู่ภายภายใต้การดำเนินคดีกับแม่เขาเหมือนกันเนี่ย
ต้องไปอยู่คดีของคนแรกถูกไหมอาจารย์
มันก็อยู่คนแรกด้วยคนที่สองด้วยหยิบหยิบคนไหนขึ้นมาถ้ามันเหมือนเหมือนกันหยิบคนไหนขึ้นมามันก็โทษเหมือนกันนะครับ อ๋อ
เนี่ยเฉพาะคนที่สองเนี่ยโพสต์กี่ครั้งคนแรกโพสต์กี่ครั้งก็หลายกรรมแล้วนะครับ
แล้วหลอกลวงเขาเยอะแยะมันเป็นการช่อกงประชาชนด้วยนะ
มันพ่วงกันอยู่หลายคดีค่อนข้างซับซ้อนพอสมควร
ค่ะแต่อันนี้คือแค่เรื่องของการสู้ทางกฎหมายแต่ว่าเรื่องข้อเท็จจริงน่าจะจบแล้วเพราะว่ากองปราบก็แถลงแล้วเนาะอาจารย์ขา

อาจารย์ค่ะกล้องปิดพอดีแล้วก็เวลาเราหมดพอดีแหมเหมือนอาจารย์รู้เวลาเลย

ครับผม สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ปรเมศด้วยนะคะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ